ทีนี้มาดูเรื่องของเรือตะเคียนทองดีกว่าคุณผู้ชม
ตะเคียนทองลำนี้บอกเลยนะคะว่าไม่เหมือนทุกครั้งที่เราเล่ามา
ไม่ต้องพกแป้งเพราะเจ้าแม่ไม่ชอบนะคะ
และที่สำคัญปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าไปเจอในแม่น้ำเนี่ย
ต้องใช้รถแบ็คโฮลยกใช่ไหมคะ
แต่นี่ห้ามใช้รถแบ็คโฮยกนะคะเพราะกลัวแม่เจ้าแม่ตะเคียนทองเนี่ยจะเจ็บค่ะ
วิธีการคือนำคนมาเกณฑ์คนมาทั้งยกทั้งลากขึ้นมาจากแม่น้ำปิง

เนี่ยคุณโอ้โหกว่าจะเอาขึ้นมาได้

คือพลังคือสามัคคีนะสามัคคีคือพลังนะ
เราจะเริ่มนับคนลากเลยไหมว่ากี่คน นับไม่ทัน เอาอย่างนั้นเลย เอาจากนั้นเลยใช่ไหม นี่เป็นเรือตะเคียนท
เอาความยาวไปก่อนไหม ความยาว หก เมตร กว้าง สี่สิบ เซนติเมตร รูปร่าง ลักษณะคือสมบูรณ์แล้วก็สวยงามนะคะ ชาวบ้านนำขึ้นมาจากแม่น้ำปิงค่ะ
จุดแล้วก็ช่วงที่นำขึ้นมาเนี่ย
พื้นที่เป็นช่วงหน้าพื้นที่ไร่
บ้านเกาะหมูอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เป็นของนายสำรวยเสริมสุขภัยศาลอายุห้าสิบหกปีค่ะ
คือแกเดินไปพบขณะที่เดินไปสำรวจริมแม่น้ำปิงนะคะเพื่อที่จะต้องการขุดร่องน้ำสูบน้ำเนี่ยขึ้นมาทำไร่
ทีนี้พอไปเจอแบบนี้นะคะก็ต้องเชิญชาวบ้านมาช่วยกัน
อันเชิญเรือตะเคียนทองขึ้นจากน้ำแล้วก็นำไปเก็บไว้ที่ ไว้ ที่ วัดบ้านเกาะหมูนะคะ กล้องนี้ออกตอน ไหนเนี่ย จะได้ดูถูก
เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาแล้วก็กราบไหว้บูชากันนะคะ
คุณสำรวยบอกว่าเรือลำนี้อยากให้เป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านต่อไป
แต่ก็มีเรื่องแปลกเหมือนกันนะเรื่องแปลกคือแม่ย่าตะเคียนทองที่สิงสถิตในเรือลำนี้
คุณสำรวยบอกว่าแม่บอกผ่านร่างทรงบอกว่าชอบดอกมะลิชอบดอกดาวเรือง
น้ำอบหอมส่วนแป้งนั้นไซส์แล้วไม่ต้องเอามาทาค่าข้าไม่ชอบนะคะ
ร่างทรงบอกแบบนี้บอกว่าแม่สื่อมานะคะ
ครับชาวบ้านก็เลยเรียรายเงินกันค่ะเพื่อนำไปซื้อหุ่น
แล้วก็ชุดสีเหลืองตามที่ร่างทรงบอกนะคะแล้วก็อันเชิญมามาบนฝั่ง
เพื่อถวายแม่ย่าตะเคียนทองนะคะทีนี้ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ค่ะ
เลขเด็ดภูทร นั่นแหละ นี่ฮะ บอกแล้วมั้ง
โอ้โหชัดสักขนาดนี้แล้วสีแดงด้วยนะคะ
ศรัทธาใช้วิจารณญาณกันด้วยแล้วกันนะฮะ
ที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ

ชาวบ้านเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ขาดสายทุกวันนะฮะ

วันที่เก้าเดือนแปดโอ้มันมีเลขมงคลสองเลขอยู่ด้วยกันนะฮะ
ชาวจีนถือว่าเป็นเลขมงคลมากนะฮะ
บรรยากาศที่หุ่นปั้นแปะโรงศรีหรือว่าเซียนแปะ
ที่ชาวไทยเชื้อสายจีนเขานิยมที่จะไป บูชากันนะ

รวมถึงบรรดานักเสียงโชคก็เข้าไปสักการะเส้นไหว้
มีกาแฟดำยาเส้นบุหรี่ผลไม้ต่างต่างนะฮะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าคุณปอคุณปออายุสามสิบเอ็ดปี

นำข้าวสารถุงละห้ากิโลห้าถุงไข่ไก่ห้าแผง

หลังขอพรจนได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น

เป็นผู้หญิงชื่อคุณเป้อายุสามสิบห้าปีพี่สาว

แล้วก็หยิบตะค่องมาเขย่านะฮะ
แล้วก็ล้วงเอาลูกปิงปองออกมา
ลูกได้ห้าได้ห้าแล้วก็ได้ศูนย์

แปะโรงศรีจะให้โชคเขาเหมือนที่น้องเขาได้นะครับ
ปิดท้ายไปกันที่จังหวัดพยาวกันหน่อยนะคะ
ชาวบ้านไปที่วัดนี้ค่ะ
วัดพระนั่งดินคุณพระนั่งดินไม่นั่งบนฐานนะคะ

ถามว่าทำไมต้องนั่งบนดินเดี๋ยวเล่าให้ฟังเอาแบบนี้ก่อน
วัดนี้อยู่ที่เลขที่ สี่สิบห้า หมู่ เจ็ด ตำบลเวียงคำ ตำบลเวียง อำเภอเจียงคำ จังหวัดพะเยานะคะ
สิ่งที่หาดูไม่ได้ก็ต้องดูที่วัดนี้เท่านั้นแหละค่ะ
โดยองค์พระธาตุนั่งดินสูง ยี่สิบห้า เมตร ฐานกว้าง สิบห้า เมตร
มีแปดเหลี่ยมบรรจุพระบรมศาลีริกฐาตุของพระพุทธเจ้า
แล้วก็มีองค์พระพุทธรูปพระเจ้านั่งดินจำลองเนื้อทองเหลือง
ประดับล้อมรอบแต่ละเหลี่ยมเหลี่ยมละสามองค์รวมยี่สิบสี่องค์
และมีกระจกปิดไว้ ค่อยๆไล่ดูกันไปนะคะ ครับ
พระธาตุนั่งดินทาด้วยสีทองประดับด้วยแก้ว
และมีซุ้มประตูโขงแปดด้านประดับด้วยแก้วสีต่าง
อย่างสวยงามแบบนี้นะคะ
และสาเหตุที่เรียกว่าพระธาตุนั่งดินเนื่องจากไม่มีฐานชุกชีรองรับ
เหมือนกับพระธาตุองค์อื่นนะคะ
เคยมีประชาชนราศดรไปสร้างฐานรองรับ
เพื่ออัญเชิญพระประธานขึ้นประดิษฐานบนฐานรองรับ
แต่มันก็เกิดเรื่องแปลก
เพราะว่าตอนที่สร้างฐานเสร็จแล้วยกองค์พระธาตุขึ้นมา
ประดิษฐานอยู่บนฐานยกเท่าไหร่ก็ยกไม่ขึ้น
เท่าไหร่ก็ยกไม่ขึ้นเอาล่ะตัดสินใจ
นิมนต์ท่านนั่งที่เดิมแล้วกันนะคะ
ที่สุดแล้วก็เลยเรียกว่าพระธาตุนั่งดินตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา

ก็คือก็อยู่กับดินนะไม่มีฐานว่ากันเถอะ